เมื่อพ่อแม่ตื่นขึ้นมาพบว่าลูกชายวัยขวบเศษ
เสียชีวิตปริศนาภายในห้องเช่าแห่งหนึ่งที่จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ทราบถึงสาเหตุการเสียชีวิต
และพ่อแม่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่า
สาเหตุการเสียชีวิตของลูกแท้จริงคืออะไรกันแน่นะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นห้องเช่าบริเวณชั้นสองของหอพักแห่งหนึ่ง
ภายในซอย เพประธานตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
หลังตำรวจได้รับแจ้งเหตุจึงประสานแพทย์นิติเวศ
พยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติและก็เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยู
เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบศพของเด็กชายวัยหนึ่งขวบเศษ
ชื่อเล่นว่าน้องฟิลเสียชีวิตอยู่โดยสวมแพมเพิร์ตเพียงชิ้นเดียวนะครับ
แม่ของเด็กมีอาการโศกเศร้าเสียใจร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานี้
เธอก็ได้ป้อนข้าวให้ลูกทานตามปกติแล้วครับ

ลูกมีลักษณะอาการผิดปกติเหมือนลูกอึดอัด

เธอก็คิดว่าลูกอาจจะท้องอืดหรือไม่ก็ถ่ายไม่ออก
จึงไปซื้อที่สวนทวารมาแล้วก็ให้กินยาแก้คันที่หมอจากคลินิกให้มาทานด้วย
เพราะว่าลูกก็มีอาการผื่นคันขึ้นที่คอด้วยเหมือนกันนะครับ
จากนั้นลูกก็ดิ้นไปดิ้นมาแล้วก็อาเจียนไม่หยุด
รวมทั้งลูกมีอาการตัวเย็น
แต่ตัวเธอเองก็ไม่ได้พาไปหาหมอเพราะไม่รู้ว่าโรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
เนื่องจากเพิ่งจะย้ายกันมาอยู่ย้ายมาจากต่างจังหวัด
จากนั้นครอบครัวนี้ก็หลับไปนะครับ
ต่อมาเวลาประมาณตีห้าตัวสามีตื่นขึ้นมาก็พบว่าลูกชายนอนตัวงอแน่นิ่งแล้วก็ไม่หายใจแล้ว
สามีก็เลยช่วยปั๊มหัวใจแต่ลูกก็ไม่ฟื้นพ่อก็พยายามช่วยเต็มที่นะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจโทยศวรรษนิติรัฐพัฒนกุลพัฒนคุณ
สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรคลองหลวงบอกว่าหลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
ก็ได้มีการเชิญตัวพ่อแม่ของเด็กไปสอบสวนอีกครั้งที่โรงพัก
ส่วนศพเด็กได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปนะครับ